นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยว ผมก็บอกที่แต๋มเขาแล้วว่าวันนี้ทราบว่าสื่อโทรไปหาเขาเยอะนะครับ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเขาจะให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเปิดตัวเลยให้สัมภาษณ์
ครับแต่คงจะเป็นช่วงบ่ายนะพร้อมทนายเขาอะนะครับ มันมีประเด็นว่าเฮียแตมเขาบอกว่าไม่ได้เป็นญาติกันหรือว่าไม่ค่อยได้รู้จักกันเพิ่งมารู้จักกันตอนปีห้าห้าห้าห้าสี่เนี่ยค่ะอันนี้มันยังไงบ้างคะประเด็น ผมว่าไม่ใช่เขาตอบหรอกนะครับนะคนน่าจะไปไปพูดนะครับนะเอ่อคือมันมันไม่ใช่เขาตอบนะเดี๋ยวต้องฟังจากเขาตอบนะครับ โอ้ผมจำไม่ได้มันมันน่าจะเอ่อจะสามสิบกว่าปีนะ นะครับ ก็เอ่อก็รู้จักกันโอ้โหรู้จัก เรารู้จักกันมาตอนปีไหนคะ อืม เริ่มต้นจากการรู้จักกันยังไงได้ยัง
กัน ตั้งแต่ผมยังเป็นสารวัตรอยู่นะครับมันนานมากนะครับก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่งนะครับนะเขาก็เอ่อก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับนะก็เคารพกันมากนะครับนะลูกเต้าเขาก็เป็นเอ่อเป็นทหารนะครับนะเอ่อนะครับลูกเต้าเขาก็จบโรงเรียนร้อยจบรเราก็มีความผูกพันกันนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องแค่นี้แล้วผมก็ต้องเรียนว่าเอ่อเอางี้หลักก่อนนะครับ คือเฮียแตมเนี่ยนะครับเขามีธุรกิจเนี่ย จากการที่เขาไปให้การที่ปปช.
เมื่อสิบปีแล้วเนี่ย ปีนึงเนี่ยเขามีรายได้เนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้าน หลักก่อนคือว่าวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลังจะสอบสวนผมใช่ไหมครับว่า เฮียแตมเนี่ยทำเว็บพนันหรือเปล่า ก็ในเมื่อเฮียแตมเนี่ยเขาเงินเขาบริสุทธิ์ถูกไหมครับเขามี cash flow เนี่ยปีละเจ็ดแปดร้อยล้าน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมเช่าบ้านเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มัน
มันผิดถูกไหมครับเพราะเขาไม่ใช่เป็นเว็บพนันถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมันไม่มีปัญหานะครับแล้วการการเช่าบ้านเขาเนี่ยผมก็ทำรายงานไปปปชนะครับว่าเช่ามีสัญญาเช่าเรียบร้อยนะครับนะค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายเองแต่เบอร์ว่าไอ้ลูกน้องผมเนี่ย มันมันไปใช้เว็บเอ่อโทษมันไปใช้บัญชีม้าจนกระทั่งเงินมันไปพันกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องแยกให้ได้ว่าเงิน

ว่าผมเป็นคนให้ตังค์ นะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ให้เงินส่วนตัวไปทำงานเนี่ยนะครับผมบอกนะเดือนเดือนเนี่ยผมจ่ายเงินส่วนตัวผม มากแล้วกันนะครับในการทำงานนะครับนะใครอยู่ใกล้ผมก็จะรู้แล้วตกใจแล้วกัน แต่ทีนี้ถามว่า ถ้าผมไม่ไม่ทำขนาดนี้ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผม นะครับแม้แต่ผบ.ก็รู้ว่า
ผมใช้เงินมากขนาดไหนในการทำงานนะครับนะเอา คือคือ สภาพจิตใจลูกน้องทั้งหกคนตอนนี้พอประกันตัวแล้วได้พูดคุยไหมคะว่าเขาสบายใจไหมหรือกังวลเรื่องไหนเป็น คือลูกน้องผมเนี่ยไม่ไม่มีใครที่ท้อถอยนะครับนะเพราะว่าเราก็ทำงานเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับนะวันนี้ก็เพียงแต่เราก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาที่เขาตั้งนะครับนะว่าข้อกล่าวหามันมีอะไรบ้างนะครับเราก็ไปชี้แจงให้ได้ว่า

แต่ถามว่าถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วลูกน้องผมจะออกไปทำงานยังไง เวลาไปทำงานผมถามว่าอ้าว คดีแต่ละคดีเนี่ยไปกินนอนกันเนี่ยนะครับสื่อหลายเห็นก็สื่อหลายคนก็จะเห็นนะครับอ้าวผมตอบว่าคดี คดีแอมไซยาไนด์เนี่ยอะสื่อไปตั้งกล้องอยู่ตลอดเนี่ยนะอยู่กันมาสามเดือนที่นครปฐมเนี่ยมันมีค่าอะไรค่าอาหารสามมื้อ นะ
ว่างสองมื้อนะค่าโรงแรมอีกไปถามได้ว่าผมไม่ได้ใช้เงินหลวงแม้แต่บาทเดียว นะผมก็ใช้เงินส่วนนี้หมดแล้วงาน
ออกมาดีไหมงานก็ออกมาดีนะครับเอาความผิดมาลงโทษได้ นะครับแต่ว่าเออเราก็ต้องทำแบบนี้ เราน้อยใจไหมคะเราลงทุนเอาเงินตัวเองออกขนาดนี้แล้วมามาโดนแบบนี้ค่ะ ก็ไม่น้อยใจก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าผมเรียนมันโดนมาเยอะแล้วนะครับนะ
เอ่อมันเรามันถูกหล่อหลอมให้ เอ่อให้ คือก็เรียกว่าอะไรให้ให้อดทนต่อความเจ็บใจนะครับ
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากนะแล้วสุดท้ายคือเราไม่ได้มักมากในลาภผลนะครับ
ท่านได้คุยกับรองทิพย์หรือยังครับประเด็นเรื่อง ยังไม่ได้คุยเขาเขายังไม่ออกมา
นะเหมือนที่ผมบอกนะครับแต่ส่วนใครจะไปทำเว็บไปอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วเอาเงินไปพันเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้ได้นะครับ
แต่เอางี้หลักการผมชี้แจงได้ว่าเงินผมมายังไง
ผมเอาเงินจากที่ไหนมาทำงานนะครับ

สรุปเมื่อผมชี้แจงที่มาเงินได้
เงินผมไม่ได้มาจากเว็บพนัน
แต่ว่าลูกน้องผมเนี่ยพอผมให้ตังค์ไป

แล้วเอาไปพันกับเว็บพนัน
ก็เป็นเรื่องลูกน้องผมต้องตอบนะครับ
แต่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องถาม
ก็ผมก็ไม่รู้มาก่อน

แต่ไม่อยากพูดให้เสียหายไปมากกว่านี้
แต่รู้แล้วนะว่าน่าจะนะ
คือคือเอางี้
น่าจะมีความเสียหายเรื่องการเงินนะครับนะ
เอางี้ดีกว่าแต่ว่าไม่อยากไปซ้ำเติมนะครับ

ว่าส่วนไหนเรียกเป็นของผม

นะอ่าเพราะฉะนั้นส่วนของผมผมก็ต้องรับในส่วนของผม

สอบสวนแล้วก็จะรู้แล้วว่า

ใครที่โอนเงินเข้าไป

ก็ทุกคนก็ตอบตรงกันหมดว่านายโอ
ไม่ทำงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาสอบผม

กับเอ่อกับรองคิดที่มีบัญชี

คุณเนี่ยไปพันได้ยังไง

ครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจนะครับ

นะวันนี้ผมก็เข้าใจได้ว่าเขาอาจจะมองว่าอ๋อ
เงินมันเส้นเงินมันมาจากเอ่อมินนี่มินนี่ไปเอ่อ
ไปทำอะไร เหมือนกับท่านหมายความว่าเงินของรองอีททางนู้นไปพัวพันกับคนโตที่เราให้ไป
ก็วันนี้เรารู้แล้วว่าเงินที่ผมไม่ให้
ผมจะไม่ไปบอกว่าลูกน้องผมมันไปติดเว็บพนัน
ผ่านมาเนี่ยเคยระคายเคืองระคายเคยคิดบ้างไหมครับเคยเอะใจบ้างไหมว่าลูกน้องทั้งเจ็ดคนเนี่ยที่ออกเออแปดคนนะที่ถูกหมายจับเนี่ยไปพัวพันกับแก๊งเครือข่ายพนัน ไม่ไม่ไม่ไม่ได้พัวพัน
เพราะว่าเส้นเงินที่มันวิ่งไปหาเขาเนี่ยมันคือที่ผมมันก็คือเงินของผม

แต่ส่วนรองคิดเขาจะเอาเงินผมไปหมุนนะ
แล้วเขาก็ไปช็อตแล้วไปเอาเงินจากเว็บพนัน

เพราะว่าเมื่อไล่เงินทั้งหมดแล้ว
ปริมาณเงิน ที่มันไปให้น้องทำงาน

จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นมาเนี่ยค่ะลองถึงช็อปนานหรือยัง โอ้ไม่รู้เลย

เนี่ยนะ หยิบยืมเพื่อนร่วมงานบ้างไหมคะ

เป็นกลุ่มที่

โอเคแต่ว่าอย่าให้ไปพูดเลยนะครับนะ

ผมรู้แล้วว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับ

ผมนี่เอาเงินไปจากไหน ถูกไหม คือเอ่อผมอย่างนี้
คนที่ไม่มีเส้นเงินไปแตกกับมินนี่

แต่เงินที่เขาเขา
แต่เงินแต่เงินที่ ที่มีบัญชีม้า

อ่าทีนี้ถามก็ต่อ ผมเนี่ยถ้าไปดู ลองไปดูแล้วกัน

นะอ่าผมบอกเดือนละล้านกว่าแล้วกัน

นะอ่าที่ถามว่า

แล้วถามว่าสำนักงานชาติมีให้ผมแบบนี้หรือเปล่า
เมื่อไม่มีผมก็ต้องต้องทำ

เพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเขาคาดหวัง

งานนี้โจ๊กออกมันต้องทำได้

ถูกไหมครับอ้าวผมถามสื่อที่ว่า

เอา ออกไปจับผู้หาวันนี้
สตาร์ทรถไปเนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปตั้งฐานเนี่ย

เอาเถอะคือไม่เป็นไรนะผมก็บอกว่าผมชี้แจงได้แล้วกันนะครับ

ก็เหมือนชาวบ้านเนี่ยที่มาตรงเนี้ยเพราะเราอะไร

คนจีนเนี่ยถ่ายรูปกับผมไปเนี่ยเยอะแยะไปหมด
ที่ผ่านมาก็โดนทั้งจีนดำจีนเทา
เพราะว่าเราเนี่ยให้คนเข้ามาหาง่าย
แต่ว่ามันไม่ได้หมายว่ารู้จักกันครั้งเดียว

พบท่านก็บอกว่า เรื่องนี้มารายงานให้ทราบแล้วถูกไหมครับ
แต่พบท่านก็บอกว่าก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าจะเข้าค้นเมื่อไหร่ให้มาบอก
ก็พูดนะว่าให้มาให้มารายงานอีกทีนึง
แต่ว่าพบต้องบอกว่าอันนี้ก็เข้าไปก่อนแล้วมาบอกทีหลัง
ก็คือก็ไม่รู้ใครสั่งนะครับ

ซึ่งรู้กันรู้กันรู้ว่าเป็นบ้านรองผบตรงนั้นใช่ไหม ก็เหมือน

ท่านดูอย่างนี้นะครับ ถามว่ามันมันปกปิดยังไง
ปกติการขอหมาย ถ้าเป็นตำรวจ ต้องไปขอที่ไหน
ต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตกลาง นะครับถ้าด้านตำรวจถ้าเป็นถ้าเป็นข้าราชการนะครับ
ต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตกลางนะ ถ้ามีพลเรือนด้วย
พลเรือนก็เป็นผู้สนับสนุน นะครับ
เวลาจะไปขอที่ศาลอาญาทุจริตกลางต้องใส่ อะไรยศ
ก็รู้อยู่แล้วว่าสารอาญาทุจริตกลางเขาเข้มงวด
ก็เลยไปขอที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ โดยไม่ใส่ยศ
โดยไม่ใส่อันนี้อันแรกนะฮะโดยไม่ใส่ยศ
ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนายตำรวจนะครับ
เป็นนายพลเป็นรองผู้การผู้กำกับ
ก็คือทำอย่างไม่โปร่งใสนะครับนะทำอย่างไม่โปร่งใส
อีกส่วนหนึ่งนะครับนะ อีกทางหนึ่ง
ก็แบ่งการขอหมายค้นผมมาที่ศาลอาญารัชดา นะครับ
ก็ หมายจับก็ไปตรงนู้นหมายค้นก็มาตรงนี้ นะครับ
ก็คือ หลอกสารไอ้หมายจับก็ไปหลอกสารที่นู่น
หมายค้นก็มารอสารที่นี่นะครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เชื่อมต่อกัน
แต่อย่าลืมว่าลักษณะเช่นนี้นะครับท่านต้องไปดูนะครับ
มันจะเข้าเรื่องการแบ่งงานกันทำหรือเปล่า นะ
เป็นเรื่องตัวการร่วมหรือเปล่า นะครับอย่าลืมนะครับ
วันนี้วันนี้ผมยื่นศาลนะครับให้ไต่สวน มูลละเมิดแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปยื่นศาลอาญากรุงเทพใต้ไต่สวนมูลละเมิด
กรณีที่ปกปิดซ่อนเล้นนะครับ
ในการที่ มีพฤติการที่ ไม่สุจริตในการไปขอหมายจับ นะ แสดงว่าท่านเข้าพบผบแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้พบเลยครับ
ก็เพิ่งคุยเมื่อวานซืนเองนะครับ

นะเพราะจะได้มีสมาธิในการ ทำข้อมูลต่างๆนะครับนะ มันเริ่มมีกระแสข่าวอะค่ะว่าท่านเตรียมที่จะไปขอหมายจับนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่ง ไม่มีอะผมจะไปขอหมายจับหน่อย
ไม่มีผมไม่ได้ไปขอหมายจับใครนะครับ
ผมก็ไม่ได้ไปขอหมายจับใครนะครับก็มันเราคืออย่างงี้
การจะไปขอหมายจับใครเนี่ยนะครับ

ทุกคดีที่ผมทำถ้าท่านไปย้อนดู

นะเอางี้ผมใส่ยศหมด

นะแน่นอนผมอาจจะถูกฟ้องกลับบ้างอะไรบ้าง

แต่ว่าเราใส่ยศหมดนะฮะ

สั่งให้มาออกหมายเรียกบ้างนะครับ

ตามดุลพินิจของศาลท่านนะครับ
แต่ไม่ได้หมายว่าไปปกปิดซ่อนเล้น
โดยไม่ใส่ยศ นะ

ของของเฮียแตมนะครับ

เพราะเราโอ้โหมันความสัมพันธ์

เราก็ ก็คือถามว่า
มันผูกพันกันมายาวนานนะครับนะ

ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มาจากเว็บพนัน

นำมาใช้การทำงานนะครับนะ

ในเวรผม นะครับ
แล้ว จะมาจับสารวัตรนนท์

เขาอยู่กับใคร ก็คือ
ก็คืออยู่บ้านผมก็อยู่กับผมนั่นแหละ

ที่จะไม่รู้อันนี้มันเป็นตะกะนะครับ

ผมจะไปเอาความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านได้ยังไง
ไปเอาความเป็นธรรมให้กับตำรวจลูกน้องได้ยังไง
นะครับขนาดผมเองยังยังโดนอย่างนี้เลย

มีก็เป็นเงินคือไม่ใช่เว็บพนันเอางี้ว่านะ

โอ้โหมันผมก็ต้องทำบัญชีไปบอกเขานะครับ
เพราะว่า เงินทุกส่วนเนี่ยผมรายงานปปชหมด

นะเพราะฉะนั้นผมก็แจกแจงได้ได้หมดนะครับ
คือไม่ต้องห่วงเรื่องการทำงานเนี่ยเพราะเฉพาะเฉพาะเฉพาะมรดกจากพ่อตาเนี่ยมันก็
มันก็เกือบพันล้านแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้แบ่งนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ผมไม่มีลูกอะนะครับนะมันก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นความบ้าของผมอย่างหนึ่งในการทำงานนะ
คืออย่างนี้ ผมมั่นใจว่าทุกที่เขาให้ความเป็นธรรมนะครับนะ
ไม่มีอะไรที่ไม่รับความเป็นธรรมหรอกนะครับนะ
แล้วก็เราก็ทำแบบนี้ทำง่ายๆตรงๆนะครับนะก็ชี้แจงไปให้ชัดเจนนะครับ
เหมือนที่ผมตอบสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผมก็ตอบชัดเจนนะครับนะ
ผมก็ไม่อยากไปบอกว่าผมใช้เงินทำงานเท่าไหร่นะแต่ว่ามันถึงนาทีนี้มันต้องพูด นะครับนะ
แล้วผมถามคำเดียวว่า ผมไม่ทำแบบนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมมีไหม
มันก็ไม่มี ถูกไหมครับก็เหมือนตำรวจทุกวันนี้
เพราะว่าเอ่อเพราะว่าเงินเดือนเขาน้อยถูกไหมครับ มันมันก็เหมือนกัน นะครับนะมันมันมันก็ต้องค่อยๆปรับไป
ตรงนี้ผมไม่ได้เดือดร้อนนะครับ
โอ้ถ้าไปย้อนเนี่ย ก็ตั้งแต่ผมกลับจากจากสำนักนายกอะครับ ผมก็ใส่เต็มที่อะนะ
เอาผมถามว่าท่านเห็นงานผมออก เยอะขนาดไหน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองดูไหมว่าว่าว่าผมจะหยุดทำงานสักปีหนึ่ง แล้วท่านจะเห็นความแตกต่าง นะ
ว่าว่าว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับนะแต่งานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ผมถามว่างานสืบสวนสอบสวนมันใช้เงินหมดเหรอท่าน นะครับมันมันมันไม่มีที่ไม่ใช้เงินหรอกนะครับ
ผมถามถ้าพูดว่าเฮ้ยคุณไม่ใช้เงินในการทำงานก็คือโกหกอะนะครับนะ
เพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้มันก็ต้องทำแบบนี้นะครับนะอ่าแล้ว จะต้องชี้แจงเงินเอ่อ
ราชการรับหกแสนบาทแล้วก็เงินส่วนตัวที่ท่านเคยใช้ทำคดีต่าง
วันหนึ่งถ้าเกิดจะต้องชี้แจงท่านสามารถพร้อมที่จะชี้แจงได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ
คือพร้อมชี้แจงได้ตั้งแต่เวลานี้เลย นะครับนะวันนี้ทำเตรียมเอาไว้หมดแล้ว
นะครับเพราะว่าผมก็รู้แล้วว่าผมต้องชี้แจงนะครับนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องทำเตรียมไว้หมดเลยนะครับ นะ
อ้าวก็ถูกไงก็ก็วันนี้สวัสดิการลูกน้องเราน้อยถูกไหมครับ
เงินเดือนน้อยนะครับเราก็ต้องเพิ่มเงินเดือนนะเพิ่มสวัสดิการให้กับลูกน้อง
นะชั้นผู้น้อยเขาลำบากนะครับผมเนี่ยที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะอะไร
เพราะผมเนี่ยต้องแบกลูกน้องไปให้ได้นะครับผมต้องเอาลูกน้องไปทำงาน
ทำงานให้ใครก็ทำงานเพื่อประชาชน นะผลลัพธ์ผมมันคืออะไร
คือประชาชนท่านเห็นไหมครับว่าวันวันประชาชนมาหาผมที่เนี่ย
เยอะขนาดไหน นะครับนะวันนี้ที่นี่แทบจะกลายเป็นโรงพักไปแล้ว
นะครับเพราะอะไรเพราะประชาชนง่ายคือเขาไปที่ไหน
แล้วเขาได้รับความเป็นธรรมเขาสำเร็จรุ่ร่วงเขาก็ไปที่นั่นแหละ
ไกลยังไงเขาก็ไป ผมมองว่าบ้านท่านบ้านสื่อมวลชนหลายคนก็เป็นคน
ต่างจังหวัดอะเป็นคนบ้านนอกอะนะท่านก็รู้ว่าบางทีขับรถไปอำเภอ
ไปกลับไปกลับห้ารอบแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้อะไรเลย นะครับแถมเสียรถ
เสียค่ารถอีก แต่พอเข้ามาที่นี่นะเขาได้รับความเป็นธรรมรวดเร็ว
ชัดเจนก็ท่านดูดิ การจอมพลังก็มานะ มูลนิธิต่างๆ
ก็มานี่หมดท่านก็เห็นอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาเชื่อมั่น
เขาศรัทธาเขาเชื่อถือแต่ผมไม่มีอะไรผมไม่ได้บอกว่า
ต้องการให้ผมเนี่ยเป็นฮีโร่แต่ผมต้องการเรียกศรัทธาจากประชาชน
พี่โจ๊กคะที่บอกว่าหนึ่งปีลองดูอาจจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเตรียมโยกย้ายไปที่อื่นหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้เตรียมแต่ผมพูดเปรียบเทียบนะครับยังไงผมอยู่
ผมก็ต้องทำนะครับ แต่ไม่ได้ยังยกย้ายทำหน้าที่ตำแหน่งอื่นอย่างนี้ใช่ไหม เออก็ยังไม่มีใครมาให้ไปทำ
อะไรนะครับนะ เอ่อก็ก็ตามที่ผู้บัญชาก็สั่ง
นะครับเราเราคือเราต้องมีวินัยนะครับถ้าผู้บัญชาก็สั่ง
เราก็ต้องไปนะถ้าผู้บัญชาไม่สั่งเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อให้ดีที่สุด
นะครับนะคือก็ต้องเรียกว่าเรามีวินัยผมก็ไปมาหมดแล้ว
นะครับนะผมก็ไปมามาแทบจะทุกที่แล้วนะครับ
เหนือใต้ออกตกก็ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แต่ว่าตัวชี้วัดมันคืออะไรครับก็คือประชาชน นะครับ
ผมมั่นใจว่าที่ผมพูดเนี่ยสื่อมวลชนก็ต้องเห็นว่า
มันไม่ใช่เรื่องโกหกอะนะครับนะเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันก็
ต้องต้องพูดเรื่องจริงและให้ความเป็นธรรมกันนะครับ
แต่แต่งตั้งผบผมเข้าไม่ได้เพราะผมเป็นผู้มีส่วนได้ส่วน
เสีย รองผบทุกคนที่แคนดิเดตจะเข้าไม่ได้เลย
ผมไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้าครับผมผมผมขออนุญาตลา
เพราะว่าผมต้องมาทำเนี่ยข้อมูลทั้งหมดนะผมไม่
ลุ้นเลยนะก็เอ่อมันอยู่ที่ผู้บัญชาก็พิจารณาอยู่ที่
นายกรัฐมนตรีท่านพิจารณานะครับ อยู่ที่ผู้ใหญ่พิจารณา ไม่
คาดหวังก็คาดหวังว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
เรามีเวลาเหลือเยอะนะครับเราก็ยังมีเวลาทำงาน
ได้เยอะนะครับนะผมก็มองว่าเอ่อการเป็นไม่เป็นเนี่ย
นะครับนะเอ่อมันไม่ใช่ตัวมันมันไม่ใช่ตัวชี้วัดนะ
แต่ตัวชี้วัดว่าขณะนี้อยู่เนี่ยทำหน้าที่ดีดี
ยังนะครับนะผมก็พยายามเนี่ยพยายามเรียกศรัทธามา
คือตำรวจสองแสนกว่าคนนะแต่แน่นอนนะครับเอ่อผม
เป็นคนดุนะครับผมเป็นคนทำงานเชิงลุกนะครับนะอ่า

ปกตินะครับนะแต่ว่าวันนี้เอ่อเราก็พยายามที่จะ
ทำให้ประชาชนเขามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะครับ ผบตรคนต่อไปในอุดมคติของท่านท่านอยากได้เป็นคนยังไงครับท่านครับ ก็
ประชาชนนะครับนะก็ต้องกระจายอำนาจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ดูแล ขวัญ
และกำลังใจของตำรวจนะครับนะ

กำนันนกเนี่ยอะเอาเราไปอยู่กันมาสองอาทิตย์นะลูกน้องผมก็เปิด
วอรูมที่นครปฐม นะครับเราไปอยู่มาสองอาทิตย์นะ
ค่าอาหารเช้ากลางวันเย็นนะมีของว่างนะครับนะใคร อ่า
ทีนี้ถามว่า มันเบิกได้นะแต่ว่ามันจะเบิกได้เมื่อไหร่ล่ะ นะครับ
นะมันจะเบิกได้อีกอีกห้าเดือนไหมล่ะ นะครับ นะแล้วมันจะเบิกได้ครบไหม
นะครับมันมันมันเงินมันน้อยอะนะครับนะแต่แต่ถามว่าเราต้องการอะไร
เราต้องการ performance ใช่ไหมครับเราต้องการความสำเร็จของงานนะ
ก็ต้องใส่ไปเต็มที่นะครับลูกน้องมาถึงขับเคลื่อนเร็วนะครับ
คือพูดง่ายว่าถ้าเราถ้าเราอยากจะได้งานสำเร็จ
เราก็ต้องเสียสละ นะแต่ถ้าจะทำงานแบบแบบเช้าชามเย็นชาม
ก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ผมอาจจะคิด ของผมเองว่า
ผมอยากให้งานทุกงานมันสำเร็จนะครับแล้วก็ คดีคดีหนึ่ง
ผมทำสำเร็จเรียบร้อยปิดคดีได้ก็แถลงปิดคดี นะ
ทีนี้ถามว่าทำไมทำไมสื่อเนี่ยชอบมาสัมภาษณ์ผมก็เพราะว่า
การการรายงานให้สื่อทราบเนี่ยเหมือนกับ
วันนี้มันโล่สมัยใหม่เราต้องเปิดให้หมดนะครับแล้วเราต้องไม่เอาเปรียบประชาชนเขานะครับ
นะเพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้นอกจากเรารายงานผู้บัญชาแล้วก็รายงานประชาชนไปด้วยนะ
ก็รายงานประชาชนก็ผ่านทางสื่อนี่แหละ สื่อก็มีโซเชียลมีเดียก็กระจายไป นะครับ
นะก็มี ช่วงนี้มีภาพที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่ทางสาธารณะหลุดออกมาหลายภาพเลยค่ะในทีมมีหนอนบ่อนไส้หรือว่ามีคนที่คอยส่งข้อมูลให้กับทางอีกฝั่งหนึ่งบ้างเปล่า ก็ไม่ทราบ
ก็ก็ผมไม่ได้ตรวจสอบเลยครับก็ไม่ทราบก็ภาพอะไรหลุดมาเราก็ต้องชี้แจงนะครับนะเราเราเราเราก็ต้องตอบไปตรงๆ
ว่าภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้อะไรอย่างนี้เราก็ต้องตอบไปตรงๆนะครับ มีอะไรอยากฝากถึงผู้ไม่หวังดีไหมครับณตอนนี้ เออก็ก็ผมไม่ฝาก
นะครับนะก็ก็เราก็ว่างไปตามขั้นตอนกฎหมายนะครับนะวันนี้ผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยเอ่อ
ฟ้ามีตานะครับนะเดี๋ยวทุกอย่างก็เห็นเองนะครับนะเอ่อเพราะผมก็ผ่าอะไรมาเยอะแล้ว
นะครับนะ หลังจากนี้มีอะไรที่ ทางผู้ไม่หวังดีเนี่ยปล่อยออกมาอีก
ก็พร้อมที่จะรับมือ ก็พร้อมชี้แจง พร้อมตอบคำถามพร้อมชี้แจงนะครับนะ
พร้อมตอบคำถามแต่ว่าส่วนคดีก็ต้องว่าไปนะคดีอันไหนอันไหนที่ท่านทำละเมิดกฎหมาย
เราก็ต้องดำเนินคดีนะครับอันไหนที่ท่านทำผิดกระบวนการ
เราก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะอันไหนที่ท่านทำให้เอ่อ
เราเสียชื่อเสียเสียงนะครับเราก็ต้องดำเนินคดี
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง
เราก็ต้องดำเนินคดีนะครับก็มันก็ต้องทำแบบนี้กัน
ใช่ไหมครับนะ เอ่อผมก็ดีใจอยู่แล้วนะครับ
เพราะผมเป็นคนบ้านนอกผมก็อยู่กับชาวบ้านนะครับนะ
ผมก็อยู่กับเนี่ยและอย่างวันนี้ผมเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้
คนใต้เขาก็ยอมรับว่าคนใต้เราเข้มแข็งนะครับ
เรามีสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับนะคนใต้เขา
เอ่อเขาก็มีความศรัทธาในตัวผมนะครับเพราะฉะนั้น
ผมก็จะไม่ทำให้ความศรัทธาที่เขามีต่อผมเนี่ยมันหายไป
นะครับนะเพราะอย่าลืมว่า คนใต้เราเนี่ย
ตั้งแต่รุ่นรุ่นตั้งแต่พลเอกเปรม
ตินสุรนนท์นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเอ่อ
ผมเป็นคนรุ่นหลังแล้วนะครับผมก็ต้องไม่ทำให้ความศรัทธาเอ่อ
ที่คนใต้เขามีแต่ผมมันเสียไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
วันนี้คนใต้เราหลายคนนะครับนะที่มีประวัติที่ดีๆ
นะครับเช่นพลเอกเปรมท่านชวนหลีกภัยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นความหวังคนใต้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมเองก็จะทำจะไม่ทำให้ศรัทธาที่เขามีแต่ผมมันเสียไป
นะครับนะ โอเคครับนะ